คุณเวียสุกลวัฒน์ประกาศแล้วนะฮะว่า กำลังจะมีน้อง กำลังจะเป็น พ่อคนเลยแหละ ว่า โอ้ โห ครับผ
วันนี้ ประกาศอย่างเป็นทางการอย่างที่บอกว่าคุณเวียเนี่ยตอนนี้อย่างที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ย เวียเขาพูดมาเสมอว่าเขาอยากมีลูก ฮะ
พร้อมมีครอบครัว เป็นครอบครัว สมบูรณ์ใช่ครับ เขาพร้อมจะมีครอบครัว แล้ว ด้วยอายุอานามของเขาตอนนี้ก็ถึงแล้วล่ะ ถึงเวลาที่เขาจะต้องมีครอบครัวของเขาแล้วล่ะ ใช่ไหมฮะ ค่ะทายาทละ
วันนี้ถ้าสมมุติเราติดตามกันจริงๆเนี่ย วันนี้คุณเวีย ไอจีแตกเลยเราไปดูที่เอ่อไอจีของ คุณวิกกี้ใช่ไหมลูก
วิกกี้ นะฮะ ภรรยาของคุณเวียเนี่ย เขาโพสต์แจ้งข่าวดีให้ทราบว่าตอนนี้หนุ่มเวียกำลังจะขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วจ้ะ ครับแฟนของวิก กี้ ครับ
เป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่รักลูกทั้งสองท่าน
คุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูก
รวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ
ในปีนี้เป็นปีแรกของลูกที่จะเรียกตัวเองว่าแม่
เขาก็พูดถึงแม่เวียด้วยแม่เขาด้วยนะครับผม
พิมพ์ถึงตรงนี้ปุ๊บน้ำตาก็ไหลแล้วล่ะ
กี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนรวมถึงลูกของคุณพ่อคุณแม่มีความสุข
เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตานะฮะกระตันยูกอดกอดกอดกอด
แล้วก็ครอบครัวคณารถนี่ก็ดูนะฮะ

กรี๊ดน้องมาแล้ว